พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ

เข้าไปขอทำทีว่าดูสร้อยคอทองคำ

แต่ปรากฏว่าระบบประตูของร้านเนี่ย
มันเป็นระบบอัตโนมัติถูกไหม

กล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนคุณดูพฤติกรรมเขานะ

ใส่มือหนึ่งเส้นสองเส้น

เตรียมแล้วเตรียมพร้อมแล้ว

ก็แต่งตัวดีหน้าตาก็ดีพฤติกรรมก็ไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะ

ล้อเล่งนา โป๊ะแตก

นี่ไงนี่ไงแล้วคืนไง

เนี่ยลูกค้าที่มายืนดูเนี่ยเขาก็บอกว่าเห็นท่าไม่ดี

แล้วนี่ไงสุดท้ายก็เห็นไหม

คือพนักงานที่เปิดประตูให้ลูกค้าออก

แล้วอาศัยจังหวะที่ลูกค้าเขาขอ
ออกไปจากร้านลูกค้าคือลูกค้าจริงนะ

ใช่หัวขโมยรายนี้ค่ะปีนข้ามตู้มาเลยแล้วก็ฉกทองไปนะคะ
แล้วอาศัยจังหวะที่พนักงานเนี่ยเปิดประตูอัตโนมัติให้กับลูกค้ารายอื่นเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
คือก่อเหตุเร็วมากค่ะระดับวินาทีนะคะแล้วก็หลบหนีไปแบบนี้
กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนนะคะ
คนร้ายรายนี้เนี่ยคาดว่าอายุอนามสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีค่ะ
คุณผู้ชมบอกรูปภัณฑ์สันธารกันอีกรอบหนึ่งนะ
เสื้อยืดแล้วก็สวมแจ็คเก็ตทับแบบนี้
กางเกงยีนขายาวใส่แว่นด้วยนะ
พิกัดจุดเกิดเหตุก็คือร้านทองย่านวังหินกรุงเทพ
ก่อเหตุคือเมื่อวานตอนเช้าแล้วก็หลบหนีไปได้นะคะ
สิ่งที่ลูกค้าได้ไปก็คือสร้อยคอทองคำหนักสี่บาทจำนวนหกเส้น
รวมน้ำหนักทองยี่สิบสี่บาทมูลค่าเป็นเงินตีเป็นห้าแสนกว่าบาทนะคะ
หลังจากนั้นหลบหนีไปเจ้าหน้าที่บอกว่าคือพนักงานของร้านบอกว่าน่าจะเป็นคนไทยนะคะ
ทีนี้เราไปสอบถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเห็นคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดที่หน้าร้าน
แล้วก็เข้าไปในร้านระหว่างนั้นตัวเองเนี่ยก็กำลังเดินอยู่ที่บริเวณลานจอดรถก็ไม่ได้ทันสังเกต
แต่สักพักหนึ่งได้ยินเสียงพนักงานในร้านขายทอง
ตะโกนออกมาบอกว่าขโมยขโมยก็เลยวิ่งตามไป
แต่ไม่ทันแล้วค่ะโจรมันไวมากมันก่อเหตุเสร็จปุ๊บ
ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปได้นะคะ
เสียงก็บอกขโมยขโมยครับ แต่คนร้ายเอารถมาจอด
หน้าร้าน อืมแล้วหลังจากนั้นยังไงต่อ ผมก็บอกหยุดหยุดหยุดแล้วผมวิ่งตาม
ไปเขาก็ขับเลี้ยวไป วิ่งตาม พอเห็นวิ่งออกไปพี่ทำไงต่อวิ่งตามไหม

เขาหลบหนีไปทางด้านไหน ไปทางด้าน

จำได้จำได้ ก่อนหน้านี้ ครับแต่

เขามีอาวงอาวุธอะไรไม่กลัวเลยเหรอ ไม่กลัว
ตำรวจสนวังขออภัยสนโชคชัยนะคะบอกว่าท้องที่ที่เกิดเหตุเนี่ย คนร้ายเนี่ยน่าจะไม่ยากจับตัวน่าจะไม่ยากเพราะว่าหนึ่งรปภเห็นหน้าชัดเจนพอเห็นปุ๊บเนี่ยสามารถชี้ตัวได้เลยว่าใครคือคนร้าย
แล้วกล้องวงจรปิดก็ชัดที่สำคัญลายนิ้วมือแฝงก็มีผลทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยชัดเจนที่สุดนะคะ
ตำรวจบอกเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครเห็นเนี่ยก็แจ้งเบาะแสได้มีรางวัลนำจับด้วย
นะคะ จังหวะที่เขาปีนขึ้นข้ามเคาน์เตอร์นะมือเขาไปจับตรงกระจกพอดีน่าจะมีรอยนิ้วมือเขาอยู่ด้วย ก็จริงๆ